เมื่อวานครับสมาคมฟุตบอลหรือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ว่าสามสิบเสียงของทางหลีกภูมิภาคนั้นไม่มีข้อบังคับ
ล่าสุดนั้นออกมาโต้แล้วครับทางสมาคมฟุตบอลก็ออกมาโต้ว่า
มีกฎระเบียบนะครับในการเลือกโหวตสามสิบเสียง
ส่วนเรื่องของการลงสมัครของนายวรวีนั้นยืนยันนะครับว่า
กำหนดกลับมานั้นจะลงสมัครเลือกตั้งแน่นอนครับ
ก็เป็นการโต้ตอบกันทันควันของทั้งสองฝ่ายนะครับ
หลังจากคณะกรรมการกลางนั้นมีการประชุมประกาศออกมาปั๊บ
วันรุ่งขึ้นนะครับทางสมาคมฟุตบอลนั้นก็มีการ
ประกาศกับสื่อโต้กลับทันทีครับหลังจากที่
เรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับกำหนดวันเรียบร้อย
ก็คือวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหน้า
แล้วก็จะมีการปิดรับสมัครผู้ลงชิงตำแหน่ง
ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมก็คือล่วงหน้าก่อน หนึ่ง เดือน
ซึ่งเป็นหนึ่งวันให้หลังจากการที่นายวรวีมะกุดี อดีตนายกสมาคมนั้นพ้นโทษแบนจาก
ฟีฟ่าเป็นเวลา เก้าสิบ วัน เรื่องนี้ครับนายนรินทร์พงศ์จีนาพัก
ประธานฝ่ายกฎหมายก็ยืนยันว่านายวรวีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลสี่สมัย
จะลงสมัครเลือกตั้งครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยเตรียมเอกสารต่างไว้แล้ว
แต่หากมีกระบวนการที่ทำให้ถูกยืดเวลาในการพักงานออกไปก็จะขอความเป็นธรรมไปยังศาลกีฬาโลก
นอกจากนี้ครับก็ยังมีการพูดถึงการโต้กลับคณะกรรมการกลางที่มีมติให้
เลือกตัวแทนผู้ถือสิทธิ์เลือกตั้งสามสิบเสียงนะครับจากดิวิชั่นสองใหม่ว่า
อยากจะให้ออกมาชี้แจงว่า สามสิบ เสียงจากดิวิชั่นสองที่ได้มีการเลือกมาก่อนหน้านี้
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนครับ
และเขาต้องการไปเลือกตั้งในสิทธิเขาในสิทธิของเขาจริงๆ
แต่คุณบอกว่าเอานะเลือกใหม่ป้องกันกันจะได้เคลียร์ไปเลย

ถ้าพ้นโทษทันทีในวันรุ่งขึ้นคุณทวีไปสมัครทันทีครับ
อันนี้ยืนยันแทนท่านนายกวรวีได้เลย

คุณวรีนี่ก็เป็นคนที่สปีริตสูงมากคือ

เพียงแต่ว่าจริยธรรมของท่านที่ถูกกล่าวหา
เราต้องยอมรับในเมื่อเราอยู่ภายใต้ฟีฟ่า
แต่ผมเชื่อมั่นว่าความถูกต้องและความยุติธรรมจะต้องมีจริงว่า

เกี่ยวกับสิ่งที่คณะกรรมการจริยธรรมได้ได้กล่าวหา
เพราะทันทีที่หมดวาระการที่แบนเขาเนี่ย
ผมคิดว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมจะพาคุณอุรีไปสมัครเลยที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของไทยลีกครับมาเรียคาจูด้าคนนี้ครับตัดสินใจลาออกจากการคุมทีม บี ซี เทโรแล้วครับโดยทางทีมก็แต่งตั้งรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคกัปตันทีมขึ้นมาทำหน้าที่แทนก็เคยรักษาการมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในยามที่เทโรไม่มีกุนซือในช่วงสามเกมสุดท้ายลุ้นหนีตกชั้นก็ต้องดูว่าจะรอดไม่รอดนะครับต้องการเจ็ดคะแนนจากสามเกมจากเก้าคะแนนเต็มนะครับเทโร
หมายความว่าเทโรจะแพ้ไม่ได้อีกครับคาชูด้าในวัย หกสิบสี่ ปีก็เป็นกุนซือของเทโรคนที่สามที่แยกทางกับทีมนะครับ
ในฤดูการเดียวต่อจากโบซิด้าบันโดวิชแล้วก็เคนที่ชิล
หลังจากคุมทีมได้แค่สองเดือนเท่านั้น
ผลงานตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมก็ไม่สามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้

ที่สำคัญก็ต้องดูเลยครับเพราะว่าก่อนหน้าที่ คาจูด้ายังไม่มา
นั้นการโชว์ฟอร์มของกิเบลคมสั้นก็ช่วยทีมได้นะครับ
ปลายแต่ว่าพอคาจูด้ามากิเบลคอมซันก็ถูกส่งตัวกลับไปนะครับ
ก็ต้องติดตามว่าจะมีการเรียกคุมสั้นกลับมาช่วยทีมหรือเปล่า
เรื่องราวของคุณเนวินชิดชอบครับประธานบุรีรัมยูไนเต็ด
แชมป์ไทยลีกสี่สมัยนะครับเพิ่งได้แชมป์ฤดูการล่าสุดไปด้วย
ก็ออกปฏิเสธข่าวว่าเขานั้นไม่สนใจจะดึงตัวธีรสินแดงดามาจากเมืองทอง
ตามที่เป็นข่าวลือบนโลกโซเชียลส่วนหน้าทีมชาติไทยนะครับ
ที่เขาบอกว่าตอนนี้เทียสินนั้นไม่พอใจสถานการณ์ในทีม
จากว่าโดนแฟนคลับต่อต้านถึงการไม่ทุ่มเทแล้วก็วางตัวเป็นซุปเปอร์สตาร์มากเกินไป
ทำให้บุรีรำนั้นกลายเป็นหนึ่งทีมที่มีเป้าหมายที่จะดึงธีรสินไปร่วมทีม
กับการย้ายทีมของธีรสินจะไปทีมไหนหรือว่าจะอยู่ที่เดิมครับ
น่าจะเป็นความสำคัญที่ทุกทีมนั้นเน้นกันมากกว่าเรื่องของการซื้อขายนักเตะ
เพราะว่าเดินทางเข้าสู่รอบรองเมืองทองเจอกับอาร์มี่ที่สนามมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แล้วก็บุรีรัมยูเนเต็ดครับจะเจอกับชัยนาศที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับทั้งคู่
แข่งพร้อมกันนะครับเวลาหนึ่งทุ่มครับ